เรื่องนี้มีความคืบหน้าค่ะกรณีตาเช้าอายุแปดสิบปี
คุณตาชื่อเช้านะคะเขาเรียกกันตาเช้าตาเช้าเนี่ย
เขาก็ขี่สำล้อเป็นสำล้อในตลาดซอยตรอกชุนหงษ์จังหวัดนครสวรรค์
มีคนไปพบว่าคุณตาเช้าวัยแปดสิบเนี่ยนั่งอยู่ข้างสำล้อ
แล้วก็เลือดอาบทั้งตัวเลยอาการแบบห้าสิบห้าสิบเป็นตายเท่ากัน
เขาก็นำส่งโรงพยาบาลเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดยี่สิบห้าเมษายนที่ผ่านมา
เขาบอกว่าตรงที่จุดเกิดเหตุเนี่ยจริงแล้วมีกล้องวงจรปิด
กล้องวงจรปิดของเทศบาล แต่จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดใช้งานไม่ได้ ครับ
ก็เลยไม่รู้ว่าใครทำร้ายตาเช้า
ถูกต้องแล้วที่น่าสงสารก็คือตาเช้าเสียชีวิตแล้วนะคะ

ที่เกิดเหตุก็คือที่หน้าซอยโกศีสิบเอ็ดค่ะตรอกชุนหงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
เช้าตรู่ยี่สิบห้าเมษาตีสี่กว่าตาเช้าหรือลุงเช้าเนี่ยค่ะวัยแปดสิบ
คนขี่สำล้อถูกทำร้ายร่างกายเลือดอาบเลยนะคะ
รักษาตัวอยู่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ตึกใหม่ชั้นสี่
ศัลยกรรมอุบัติเหตุอาการ ห้าสิบห้าสิบ เป็นตายเท่ากัน
ถ้ารอดก็อาจเป็นผู้ป่วยติดเตียง
แล้วก็อย่างที่บอกว่าจริงแล้วตรงนั้นน่ะ
มีกล้องวงจรปิดเป็นกล้องวงจรปิดของเทศบาลนครนครสวรรค์
แต่กล้องเสีย เวลาจะใช้งานจริงกล้องกลับเสีย
ชาวปากน้ำโพก็เลยภาวนาให้จับตัวคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุด
แล้วก็คุณลุงหรือว่าคุณตาเช้าเนี่ยเสียชีวิตลงแล้วด้วย
เพราะว่าทนไม่ไหวทนพิษบาดแผลไม่ไหว
ชาวปากน้ำโพเนี่ยรู้จักดี เพราะว่าตาเช้าเนี่ยขี่สำล้อ
รับจ้างมานานมากในพื้นที่นะเป็นยี่สิบสามสิบปีอะ
เพราะฉะนั้นอยู่ดีตาเช้าที่อายุแปดสิบเนี่ย
คือแกชอบออกมาตอนเช้าคนก็เลยเรียกตาเช้าลุงเช้าเนี่ย
แต่ทีนี้ปัญหาคือว่าใครไปทำไงใช่ไหม

ตรงจุดที่เกิดเหตุเนี่ยกล้องวงจรปิดใช้การไม่ได้
แต่ว่าฝั่งตรงกันข้ามคุณภาคภูมิเป็นร้านทอง
แล้วร้านทองเขาก็มีกล้องวงจรปิด
ทีนี้พอไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่ร้านทอง

ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุด้วยนะคะ

กล้องวงจรปิดที่เสาไฟฟ้าหนึ่งตัวของเทศบาลใช้งานไม่ได้
แต่มีกล้องวงจรปิดที่ร้านทองฝั่งตรงข้ามนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสามสี่สิบนาที
มีผู้ชายคนนึงค่ะอายุสักประมาณ๕๐
ขี่รถจักรยานยนต์มาเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
มาจอดห่างจากสำล้อของตาเช้าไปสักสิบเมตร
แล้วผู้ชายคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะเหมือนกับนั่งรอจังหวะอะครับ
สักพักดูเวลาจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะ

ผู้ชายคนก่อเหตุคนนี้ลงมาจากรถจักรยานยนต์

ลูกศรเขียวนี่คือตาเช้าที่จอดรถแล้วนะจอดสำล้ออยู่แล้ว
เหมือนคนก่อเหตุเนี่ยมาดักรอตาเช้าคือจอดรถจักรยานยนต์รอ
รอสักสามนาทีก็เดินลงไปค่ะ
แล้วก็ควักอาวุธออกมาจากตัว
ออกมาจากเสื้อคลุมคือภาพมันมองไม่ชัด
ไม่รู้ว่าสิ่งที่เอาออกมาจากเสื้อมันคืออะไร
แต่เห็นว่าตีหัวของตาเช้าไปสองครั้ง
แล้วก็วิ่งกลับไปที่รถของตัวเองนี่
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ของตัวเองหลบหนีไป
เนี่ยค่ะเหมือนกับจอดหลบอยู่ที่เสาไฟฟ้า
รอจังหวะสักสามนาทีแล้วก่อเหตุแบบนี้

ใช่แต่ว่าตาเช้าเนี่ยสาหัสแล้วก็เสียชีวิต
ถาวรเทพภัยศาลอายุห้าสิบเจ็ดปี
คนนี้เป็นคนขี่สำล้อรับจ้างเหมือนกันนะคะ
ก็จอดอยู่หน้าตรอกชุนหงเหมือนกันก็อยู่ตรงนั้นเป็นประจำ
ก็เล่าให้ฟังว่าเคยเจอตาเช้าผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ก็มาจอดรถรับผู้โดยสารหน้าปากซอยเป็นประจำ
ก็ไม่ได้สนิทกันนะไม่ค่อยได้คุยกัน
แต่เช้าก็เป็นคนนิ่งไม่คุยไม่สูงสิงกับใคร
มีอยู่ครั้งนึงมีนายภัยศาลจะเข้าไปทักทาย
ตาเช้าไล่ให้ไปจอดที่อื่น
แต่ทีมข่าวก็ทีมข่าวก็ถามว่า
จอดปากซอยเหมือนกันไงที่เดียวกันรับผู้โดยสารจุดเดียวกัน
เขาก็บอกว่าไม่เคยแย่งลูกค้ากับตาเช้านะคะเพราะต่างคนต่างมีลูกค้าขาประจำเป็นของตัวเอง
แต่ก็ยอมรับว่าตกใจมากพอรู้ข่าวว่าตาเช้าถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนะคะ ผมอยู่มาสองปีกว่าก็เห็นกันแล้วอะเขาเหมือนคนเขาไม่มีมนุษยสัมพันธ์อย่างนั้นอะ เราจะเดินเข้าไปคุยด้วยไม่คุยไม่คุยไม่คุยไปเลยอย่างเงี้ยแต่ไม่เคยทะเลาะกันไม่เคยบาดหมางเลยหรอก จอดประจำ ตอนเช้านะประจำตรงนี้เดี๋ยวสายๆก็จะเข้าไปอยู่กลางกอก แต่แกชอบจอดรถตรงนี้ แย่งที่กันเหรอเวลาวิ่งรถอย่างนี้ ปะ ไม่ แย่งไม่มีกันแย่งใครจอดก่อนจอดไปเลยไม่ ทะเลาะกันดูข่าวครับผมมา แต่หมายถึงว่า
เนี่ยนักข่าวของเราก็ไปคุยกับคนแถวนั้นเพิ่มนะคะไปคุยกับแม่ค้าขายผลไม้
ตรอกตรงนี้แหละค่ะนางหยอดแซ่จิวก็เล่าให้ฟังว่าตาเช้าก็เป็นคนเงียบ
ไม่ค่อยสูงสิงกับใครภายนอกก็ดูเหมือนจะหญิงเพราะว่าไม่ค่อยคุย
แต่จริงแล้วตาเช้าใจดีนะคะวันเกิดเหตุก็ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนก่อเหตุ
ช่วงที่เกิดเหตุตรงจุดหน้าตรอกชุนหงมันมืดค่ะแล้วก็เปลี่ยวด้วยดึก
ไม่ค่อยมีคนสัญจรไปมาก็ทำให้เหตุการณ์ที่ตาเช้าถูกทำร้ายไม่มีใครเห็นเลย
ทุกคนมารู้อีกทีก็ตอนที่ตาเช้านั่งเนื้อตัวเปื้อนไปด้วยเลือด
แล้วตอนนั้นตาเช้าก็ไม่ได้พูดบอกอะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นก็นั่งแบบบาดเจ็บอะเลือดอาบ
ไม่ได้เล่าอะไรให้ใครฟังครับตาเช้าเนี่ยขี่สำล้อรับส่งผู้โดยสารในเขตปากน้ำโพ
ก็หาเช้ากินค่ำอะนะคะมีภรรยาขายผลไม้อยู่ในตลาดใกล้ใกล้กับตรอกชุนหง
กิจวัตรประจำวันของตาเช้าก็คือจะชอบไปนั่งรอรับลูกค้าที่หน้าตรอกช่วงเช้ามืดทุกวัน
พอช่วงกลางวันตาเช้าก็จะตระเวนขี่รถที่จอดรอรับลูกค้าในแถบปากน้ำโพค่ะ
ก็ขี่ไปเรื่อยคือตอนเช้ามารอตรงนี้ก่อน อืม
กลางวันก็อะขี่ตระเวนไป
ชาวบ้านรู้จักคุ้นเคยตาเช้าเป็นอย่างดีตาเช้าขี่สำล้อแบบนี้สามสิบกว่าปีแล้วค่ะ
แกมารับไปรับรับขอบน้องทุกวันเลยตีสี่นะตีห้าครึ่งไปรับกลับแล้วแกกำลังจอดตรงเนี้ยแล้ว
ก็รับนักเรียนตรงนี้ไทยตลาด เออครับประจำเฉยแกไม่แย่งใครเลย อ๋อคือจะมีลูกค้าประจำเท่านั้น
เอาไม่รู้ใช่ไหมไม่ชิงทรัพย์ว่ะชิงทรัพย์ก็ต้องนาฬิกาไปเลยมันไม่เอาไป ไม่หายอะ อืม เงินอยู่ไม่หายไปไหน ทรัพย์สินไม่ได้หายใช่ไหม เงินยังอยู่
ก็ถึงว่าที่เนี่ยถึงว่าจะเป็นติดตาชาด้วยวะ หามาตีคนแก่เนี่ย เนาะ นี่ถึงว่าจะเป็นตาชาได้ไงวะเขาเป็นคนดี
ไม่มีคนหนึ่งดีนะ เฉยๆในกล่องเนี่ยดีฉันไม่เคยพูดใครเพลินๆดูว่ายิงซึ่งสำรองก็จริงเป็นยิงแต่แกไม่ยิงนะแกไม่ชอบพูดไม่แย่งใคร
วันนี้คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีได้ไปเจอกับภรรยาของตาเช้าด้วยนะฮะ

ชื่อว่านางวันนาจอรักตระกูลนะครับวันนี้เดินทางไปติดต่อรับศพตาเช้าที่โรงพยาบาล
แล้วก็นำร่างมาทำพิธีรดน้ำศพตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพที่วัดช่องคีรีศรีสิทธิวราราม
ก็จะตั้งสวดศพสามคืนนะครับจะชาพนักกิจศพวันอังคารสามสิบเมษายน
เวลาสิบห้านาฬิกา ภรรยาของตาเช้าบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยไม่รู้เรื่อง
เพราะว่าปกติแล้วทุกเช้าต่างคนก็แยกย้ายกันไปทำมาหากิน
แต่เช้าไปขี่สำล้อมีลูกค้าประจำส่วนภรรยาเนี่ยก็จะไปขายของ
ขายกล้วยอยู่ที่ตลาดบ่อนไก่ห่างจากตรอกชุนหงประมาณสองร้อยเมตร
ก็ไม่ไกลกับที่สามีไป ขี่สำล้อรับจ้าง ระหว่างที่ขายของอยู่มีชาวบ้าน
กับคนขายของด้วยกันมาบอกตอนประมาณตีห้า ว่าตาเช้าถูกตีแล้วก็นอนหมดสติ
จมกองเลือดอยู่นะฮะสามีเนี่ย พอมาดูก็พบว่าตำรวจกับพยาบาล
กำลังช่วยจะเอาตัวไปส่งโรงพยาบาลแล้ว จนถึงตอนนี้ยังไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
เพราะปกติแล้วสามีเป็นคนใจเย็นเป็นคนเงียบ
ไม่เคยทะเลาะกับใครเวลาขี่สำล้อก็ไม่เคยแย่งลูกค้าใคร
ใครที่มาแย่งลูกค้าก็ไม่เคยว่า ค่ะ
ก็เลยยังงงอยู่ว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยจะมาทำร้ายตาเช้าเพราะอะไร
อยากให้ตำรวจจับตัวคนทำร้ายมาให้ได้โดยเร็วเพราะอยากจะดูหน้าว่าเป็นใคร
โดยอยากจะถามด้วยว่า ตาเช้าเนี่ยแก่ป่านนี้แล้ว
จะมาทำร้ายเนี่ยคือถ้าแค่ตีหรือว่าแค่ต่อย
ก็ไม่มีกำลังจะไปสู้ใครแล้วทำไมต้องทำขนาดนี้ถึงขั้นสาหัสแล้วก็เสียชีวิต
ไม่มีนะเขาไม่เคยทะเลาะกับใครอะ เขาเป็นคนที่ไม่ทะเลาะกับใคร
ใครอยากขึ้นก็ขึ้นไม่ขึ้นก็ตามใจใครอยากแย่งแย่งไปเขาก็ไม่ว่าใคร
อารมณ์เขาไม่ร้อนนะเขาเป็นคนเฉยไม่พูด
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับคุณแม่คือ ลุงเช้าแกไปทะเลาะกับใครไหมเราตั้งข้อสังเกตไหม
ก็ไม่เคยทะเลาะกับใครนะเขาไม่เคยทะเลาะกับใครชีวิตเขา
ไม่เคยมีเรื่องกับใครด้วย แปลกใจไหมครับ
มันก็แปลกใจยังอยากจะเห็นว่าใครเป็นคนตีเขาอยากจะรู้
อยากเห็นแต่ตำรวจเขายังยังจับไม่ได้อยากให้จับและอยากเห็นจังเลย
มันทำได้ยังไงคนแก่ก็อยากจะถามเขาว่าทำทำไม
เขาแก่ป่านนี้แล้วต่อยทีเดียวเขาก็กระเด็นแล้วไม่ต้องไปตีเขาถึงขนาดนี้หรอก
ตาเช้ากับ ยายวันนาเนี่ยสองสามีภรรยามีลูกบุญธรรมอยู่นะฮะ
ก็เป็นหลานนะแต่ว่ารับมาเป็นลูกบุญธรรมชื่อว่านายอนันตชัยลือกิจชัยนะครับ
ซึ่งเขาเล่าว่าพ่อเป็นคนรักอาชีพขี่รถสำล้อรับจ้างมาก
อายุแปดสิบแล้วนะบอกให้เลิกก็ไม่ยอมเลิก
พ่อก็รั้นเอารถออกไปขี่รับจ้างเป็นประจำ
เมื่อประมาณสามเดือนก่อนหน้านี้รถสำล้อของพ่อเคยเสีย
นายอนันตชัยก็ ไม่เอาไปซ่อมให้ไง เพราะว่าอยากให้พ่อเลิกอยู่แล้ว
พ่อเนี่ยมาขอร้องบอกให้ซ่อมให้หน่อย
ซึ่งก็เตือนไปว่าพ่อก็ขาไม่ดีนะจะออกไปขี่สำล้อทำไม
เป็นโรคไตด้วยทำไมไม่นอนอยู่บ้านคือลูกดูแลได้
แต่พ่อก็ฝืนฮะเอารถออกไปขี่รับจ้างอีกนะครับ
จนต้องยอมฮะยอมก็คือเอารถเนี่ยไปเปลี่ยนจากสตาร์ทเท้ามาเป็นสตาร์ทมือให้พ่อ
จะได้ผ่อนแรงเพราะว่าพ่อเนี่ยอายุแปดสิบแล้ว
แล้วก็กำชับพ่อตลอดว่า ถ้าจะไปขี่สำล้อรับจ้างก็ได้
แต่อย่าไปวิ่งตอนเช้ามืดได้ไหมเพราะว่าตรงตรอกชุนหงที่ไปอยู่ประจำเนี่ย
มันอันตรายพวกขี้ยาก็เยอะมิจฉาชีพก็เยอะ
แล้วถ้าไปเจอไอ้พวกนี้ถ้ามันมาจี้มาปล้นนะ
พ่อมีอะไรพ่อให้มันไปเลยพ่ออย่าสู้ให้มันไปเลย
แต่ที่สุดแล้วพ่อก็มาถูกตีถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
ลูกชายบอกว่าการออกวิ่งรถช่วงเช้ามืดเนี่ยนะ
พ่อมีลูกค้าขาประจำอยู่ฮะ คือคงรับมาตั้งแต่แบบเก่าแก่
ไปตั้งแต่เช้ามืดเลยตรงวัดโพธาราม
พ่อต้องพาลูกค้าคนนี้ไปวิ่งออกกำลังกายตอนตีสี่
ต้องพาเขาไปตอนตีสี่เขาจะไปวิ่งออกกำลังกาย
แล้วเสร็จแล้วเขาวิ่งออกกำลังกายเสร็จ
ก็จะต้องส่งเขาตอนตีห้าครึ่งส่งเขากลับบ้าน
หลังจากนั้นจะไปรับลูกค้าอีกคนนึง
เพื่อไปซื้อกับข้าวที่ตลาดตอนหกโมงเช้า

แล้วถึงจะกลับบ้านมาหาแม่ที่ขายผลไม้อยู่ที่ตลาดบ่อนไก่

ไม่คิดว่าจะมีคนมาทำแกขนาดนี้ เนี่ยฮะ

หลังจากมีคนทราบเรื่องราวของตาเช้า
จากสังคมออนไลน์ที่นำเสนอกันนะครับ

ก็มีหลายคนที่ติดต่อขอช่วยเหลือเรื่องของการทำศพ
แล้วก็สมทบทุนในการช่วยเหลือภรรยาของตาเช้า
เพราะว่าจากนี้ไปก็ต้องทำมาหากินคนเดียวแล้ว

ทางครอบครัวบอกว่าทางสุริยาหีบศพ
เขามาช่วยมอบโรงศพให้นะครับ
แล้วก็ช่วยจัดหารถในการนำศพจากโรงพยาบาล
มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดให้ ค่ะ
ทีนี้มาดูเรื่องของคดีนะคะ
การติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
ก็เหมือนที่ลูกชายของตาเช้าบอก
คือแต่เช้าทำอะไรเป็นเวลาเป็นตารางเป๊ะทุกวัน
คือคนร้ายมันต้องรู้ตาเช้าจะไปถึงกี่โมงทำอะไรกี่โมงเนี่ยนะคะ
บางคนก็บอกว่าเอ๊ะคนสติไม่ดี
คนสติไม่สมประกอบที่อยู่ในพื้นที่ก่อเหตุหรือเปล่า
แต่ตำรวจบอกว่าไม่น่าจะใช่
เพราะว่าขี่รถจักรยานยนต์ไปจอด
รอไปหลบอยู่หลังเสาไฟฟ้า
เห็นแต่เช้าเนี่ยจอดรถจักรยาน
นมันก็ไปก่อเหตุคือเหมือนตั้งใจจะไปทำร้าย
ทรัพย์สินตาเช้าก็ไม่มีอะไรหายไปด้วยนะคะ
คือทำร้ายอย่างเดียวตีหัวเสร็จแล้วก็ขึ้นรถหนีไปเลยแบบเนี้ย
คือถ้าสติไม่สมประกอบมันน่าจะเป็นเหตุการณ์แบบ

ใช่ทีมข่าวของเราก็เลยถามไปที่
พันธุ์ตำรวจเอกสุธินันคงแช่มดี
ผู้กำกับการสพเมืองนครสวรรค์นะคะ
ทางผู้กำกับบอกว่ารู้ตัวคนก่อเหตุแล้วค่ะ อ๋อเหรอฮะ
รู้ชื่อรู้ที่อยู่รู้แล้วค่ะเป็นผู้ชายอายุประมาณห้าสิบปี
แต่ไม่บอกรายละเอียดอะไรมากนักนะคะตอนนี้ยังไม่สามารถนำกำลังชุดสืบสวน
ไปจับกลุ่มได้เพราะอยู่ระหว่างพนักงานสอบสวนนั้น
รอหมายค้นและรอหมายจับ
มูลเหตุจูงใจยังสรุปไม่ได้
แต่ดูจากภาพในกล้องวงจรปิดคาดว่าน่าจะเจตนาทำร้าย
แต่ก็ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่าจะประสงค์ต่อทรัพย์ด้วยหรือเปล่า
แต่ก็ไม่ได้ขโมยทรัพย์สินอะไรของตาเช้าไป

จากภาพนี้ก็คือตีหัวเสร็จสองครั้งแล้วมันก็หนีไปเลยอะค่ะ
แล้วตรวจสอบประวัติผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะ
ก่อคดีไล่ทุบรถคนในชุมชนมาแล้วสองสามครั้ง

เพราะทุกครั้งที่มีเรื่องก็จะมีคนในครอบครัวไปชดใช้ค่าเสียหายให้ตลอด ครับ
ส่วนที่คนอ้างว่าเอ๊ะเป็นคนสติไม่สมประกอบ
สติไม่ดีในพื้นที่มาก่อเหตุหรือเปล่า

ไม่น่าจะใช่ดูพฤติการแล้วเนี่ยดูสิเหมือนตั้งใจ

อาจจะมีกรณีอะไรกับตาเช้าสักกรณีหนึ่งนี่แหละ
ใช่แล้วก็มาดักเขา
แล้วพอหนีคือเหมือนกับว่าตำรวจบอกว่าไม่ได้หนีไปไหน

คือก่อเหตุเสร็จขึ้นรถจักรยานยนต์
ขี่หลบหนีคือขี่กลับบ้านนะ
แล้วรู้แล้วบ้านอยู่ไหนเดี๋ยวรอไปจับ

แต่คงเป็นพวกแบบก่อความเดือดร้อนรำคาญ
เป็นพวกเกะกะระรานชาวบ้านใช่ไหม
แต่ทีนี้ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นถึงมาดักรอแต่เช้าถึงแบบนี้

เดี๋ยวรอดูกันนะฮะวันที่ตำรวจควบคุมตัวได้นะครับ